ไอ้ตะแกงฝาท่อถนนน่ะนะขโมยไปขายพอเข้าใจ
พระเตือนชีวิตวิบัติโจรขมังเวศลักตะแกงเผาศพ
ไอ้ตะแกรงที่ไว้รองเชิงตะกอนนะคะ

คิดว่าจะเอาไปชั่งกิโลขายใช่ไหม ค่ะ
เดี๋ยวมีข้อมูลมันอาจจะไม่ใช่การชั่งกิโลขาย
แต่เอาไปทำอย่างอื่นเออนี่แหละฮะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้ที่วัดก้างปลาครับคุณผู้ชมครับ
อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
พร้อมทั้งพูดคุยกับพระครูธีรธรรมวิพัฒน์เจ้าอาวาสนะครับ

นี่ฮะนี่ฮะโอ้โหมันขึ้นมาขโมยบนนี้เลยอะ
นี่เชิงตะกอนของเมนเผาศพครับ
แล้วก็เล่าบอกว่ามีคนร้ายแอบเข้ามาขโมยเหล็กตะแกงเผาศพสี่ครั้งซ้อนนะฮะ
โดยครั้งล่าสุดนะครับเนี่ยฮะเหลือเหลือแต่ถาดเห็นไหมว่าตะแกรงมันหายไปนะครับ
ครั้งล่าสุดเมื่อสี่วันก่อนครับคนร้ายบุกเข้าไปบนเมนนะจากนั้นก็เปิดเตาเผานะครับ
เปิดเตาเผาศพแล้วลากเอาเชิงตะกอนเหล็กออกมาแล้วขโมยเหล็กตะแกงนี่ฮะ
เหล็กตะแกงที่แม่ ให้เศษอะไรมันลงไปนะ นะครับอืม
สำหรับรองเผา หรือเหล็กที่รองรับร่างผู้เสียชีวิตหายไปแปดชิ้น
ซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยน้ำหนักกว่าห้ากิโลกรัมคุณผู้ชม
แต่ยังมีเหล็กชิ้นที่เก้าตกอยู่ใกล้บันไดคาดว่าคงร้ายคงทำหล่นเอาไว้ตอนจะหนีน่ะ
เหลือแค่ชิ้นเดียวคุณผู้ชม อ่านี่แหละ โอ้ยแล้ววัดทำไงอะพี่เบิร์ต
ตามหาก่อน วัดเนี่ยเร่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ
ให้ช่างเชื่อมเหล็กเนี่ยเชื่อมเหล็กข้ออ้อยเนี่ยทำขึ้นมาใหม่นะครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเหตุการณ์ครั้งนี้ ขออภัยนะ
คือสะเทือนถึงผีหมายถึงคนที่ตายแล้วศพลอยอยู่ข้างบน
จะเผาเผาไม่ได้อะ เผาไม่ได้ครับรอเผาบนเมนนี้
ก็ตะแกรงต้องต้องทำใหม่แล้วคือเหล็กเนี่ย
ที่เอามาทำใหม่มันสู้แบบเดิมไม่ได้
คือเหล็กแบบเดิมเนี่ยนะมันเป็นหล่อชนิดพิเศษทนความร้อนสูงไง
แล้วหาช่างทำยากนะครับเจ้าอาวาสยังบอกอีกว่าทางวัดเนี่ยไม่
ยังไม่ได้แจ้งความใดนะเพราะเชื่อว่าของแบบนี้เป็นอาถรรพ์
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะท่านเจ้าวาดบอกใครเอาไปแล้ววิบัติ
ทีมข่าวนี่ครับคุณผู้ชมไอ้สิ่งที่อยากจะนำเสนอด้วย
ทราบว่าเหล็กตะแกงเผาศพนี้นะ คนที่ซื้อไปหรือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อาจจะเอาไปผสมกับเหล็กตามพิธีกรรม เออ นี่แหละทำไมถึงอยาก ได้ เฮ้ย อ๋อคนสาย มู
บางคนก็งงเอาไปทำไมวะ คือตะแกรงเหล็กมันดูเก่ามากเลยนะ
เอาไปผสมเหล็กใหม่เอาไปหลอมไปตีกับมีดหมอไปตีกับของมีคม
คราวนี้จะเป็นเหล็กอาถรรพ์ขึ้นมาไงที่ผ่านการเผาศพมาเป็นจำนวนมาก
เขาเชื่อว่าจะเอาไปแก้อาถรรพ์อีกชั้นหนึ่งตามความเชื่อโบราณ
ทำไมถึงไปที่ต้องการก็เพราะชะนี้แหละนี่แหละฮะ อืม
โอ้โหแต่ลำบากไปถึงคนตายอะ เออเผาศพไม่ได้เลย ค่ะ